บรรยากาศการเมืองกันหน่อยช่วงนี้แหมผู้สมัครต่างก็ลงพื้นที่หาเสียงกัน
ล่าสุดแหมไปปะกันแหมในสนามบินดอนเมือง

ทางท่านพลเอกประยุทธ์กับนายวราวุฒินะฮะก็มีการถ่ายเซลฟี่กันด้วยครับ
นี่คุณผู้ชมเป็นบรรยากาศที่ไปเจอกันในอาคารผู้โดยสารของสนามบินดอนเมือง

เมื่อเช้านะฮะท่านพลเอกประยุทธ์นะฮะก็เดินทางไปเดี๋ยวจะไปหาเสียงที่พิษณุโลกนะฮะ
ก็ไปช่วยสมาชิกของพักรวมไทยสร้างชาติหาเสียงนะฮะ
ก็นายวราวุฒิเองหัวหน้าพักทางด้านของชาติไทยพัฒนาเขาก็กำลังเดินทางไปรอขึ้นเครื่องไปเชียงราย
ก็ไปเจอกันระหว่างที่รอเครื่องกันอยู่พอดีนะครับ
ก็ทักทายกันพูดคุยกันนะฮะก็แน่นอนก็เป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลของท่านอยู่แล้วเนาะ

ก็เลยมีการก่อนจากกันก็ถ่ายภาพกันหน่อยเซลฟี่กันหน่อยถึงแม้คนละพักคนละเบอร์ก็ตามที
แต่ว่าทำงานร่วมกันเผื่ออนาคตได้ร่วมงานกันอีกนะฮะ
แล้วก็มีการไปเจอนางสาวมนัญญาชัยเศษด้วยนะครับนะครับ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรด้วยนะครับ
โดยคุณวราวุฒิเองก็ขอถ่ายภาพเซลฟี่คู่กันกับท่านพลเอกประยุทธ์
เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะส่วนท่านเองก็อวยพรขอให้โชคดีนะนะ
ก็ต่างคนต่างต้องทำหน้าที่ของตัวเองก็ตบไหล่กันไป

หอหมายเลขสี่สิบห้าประตูหอหมายเลขสี่สิบห้า ขออนุญาตเซลฟี่ครับผม ขอบคุณครับ
แต่เมื่อเช้าผู้โดยสารก็ก็หืบกันนะ
ค่ะ นานจะเห็นท่านพลเอกประยุทธ์เดินทางไปขึ้นเครื่องบินซึ่งก็
แฟนคลับก็ขอเซลฟี่กันเพียบเลยอะ ก็แฟนคลับรุ่นนี้แหละนะครับนะฮะ
ต่อมาสักสิบโมงสิบห้าครับท่านพลเอกประยุทธ์ก็เดินทางไปถึงที่พิศนุโลก
ก็ไปที่วัดใหญ่หรือว่าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารที่อำเภอเมืองนะครับ
บรรดาแฟนคลับก็ถือป้ายรอในการคอยต้อนรับ
โดยท่านพลเอกประยุทธ์ก็เดินลงไปทักทายแฟนคลับนี่ก็
สีหน้าสีตาก็ ยิ้มแย้มแจ่มใสกดเข้าไปทักทายกัน
แล้วก็เข้าไปกราบไหว้ขอพรจากพระพุทธชินราช
ภายในวิหารพระพุทธชินราช
จากนั้นก็เดินทางต่อนะฮะไปที่ศาลหลักเมืองพิศนุโลก
แล้วก็สารสมเด็จพระนเรสวนมหามราช
ภายในพระราชวังจันทร์ครับเพื่อไปสักการะขอพร
นะครับแน่นอนการทำอะไรก็ต้องแบบดูเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ขอพรให้ทุกอย่างสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีต่างนานานะฮะ
แล้วก็เดินทางต่อด้วยรถยนต์ไปยังอำเภอน้ำปาดนะครับของจังหวัดอุตรดิตถ์
แล้วก็เดินทางต่อไปที่แพร่ด้วย
ทีนี้เราไปดูที่ทางด้านของทางใต้หน่อยเหมือนกัน
ท่านพลเอกประยุทธ์ไปอยู่ที่พิสุนโลกใช่ไหม
เมื่อกี้ท่านวราวุฒิเองก็ไปที่เหนือ
แต่ว่าที่ใต้ครับศาลหลักเมืองตรังฮะคุณเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์นะฮะ

ไปฐานะหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยเบอร์สี่สิบสอง
ก็ไปกับกรรมการบริหารพักลงพื้นที่ไปที่ตรัง

ไปตีคล้องเอาเลิกเอาชัยในการเลือกตั้ง
จะเขียนป้ายลงในกระดาษข้อความเขียนว่า
ยกเลิกซื้อไฟฟ้าจากเอกชน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ซื้อหุ้นปตท หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทคืนประชาชน
โดยออกพรกรก่อนจะไปติดตั้งคู่กับสายไฟฟ้าแล้วก็มิเตอร์ไฟฟ้าที่ที่มีการจัดหามาเอง
แล้วก็ใช้ครีมตัดสายไฟแล้วก็ใช้ ท่อนไม้เนี่ยทุบมิเตอร์จนแตก
ก็คือเป็นการทำแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เนี่ยฮะ
หวังจะชูนโยบายในการแก้ไขปัญหาเรื่องของค่าไฟแพง
ซึ่งเป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะครับเนี่ยฮะก็ไปทำอยู่ตรงนี้นะฮะ
ก็เป็นบรรยากาศสีสันทางการเมืองนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป